แล้วมาดูเรื่องอื่นกันต่อคุณผู้ชมค่ะ

แล้วสุดท้ายจบลงที่มีการสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ
น้องสาวเนี่ยยิงพี่เขยเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านอาหารค่ะ
คุณผู้ชมคะมีการสูญเสียเกิดขึ้น
คนที่เสียชีวิตเนี่ยคือพี่เขยของคนยิงนะคะ

ผู้ชายคนเสื้อเขียวที่อยู่ด้วยกัน

มีปัญหากับอีกกลุ่มนึงนะคะ
ก็คือนายอภิชาติพี่เขยที่ถูกยิงนั่นแหละนะคะ
คือร้านส้มตำเนี่ยมาต่อว่า
นางนางสาวสุมาลีแล้วกลายเป็นว่านายพิทักษ์
สามีนางสุมาลีก็ไม่พอใจออกมาแล้วก็เนี่ยค่ะ
มาลุมมาตุ้มกันอีกสองคนที่เหลือก็เข้ามาห้าม
ครับ นะคะนายอภิชาตินายมาโนชเนี่ยเข้ามาห้าม
แต่ก็มาลุมมาตุ้มกันอย่างที่เห็น
นายพิทักษ์เนี่ยตะโกนให้นางสุมาลีเอาปืนออกมาจากกระเป๋า
แล้วเราก็จะเห็นนางสุมาลีเนี่ยเอาปืนออกมายิงไปนัดหนึ่ง

เขาไปเอาปืนมาแล้วแล้วก็เล็งไปนะคะ
แล้วยิงกระสุนนัดนี้ไปถูกนายอภิชาติล้มแน่นิ่งไปนะคะ
พอยิงเสร็จแล้วนายพิทักษ์มาเอาปืนที่นางสุมาลี
แล้วยิงไล่หลังอีกฝ่ายหนึ่งไปอีกสามนัด
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปกล้องวงจรปิดนะคะ
ตำรวจเนี่ยตอนที่ไปตรวจสอบพบศพนายอภิชาติ
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะนัดหนึ่ง
ก็คุมตัวนายพิทักษ์กับนางสาวสุมาลีไปที่โรงพักนะคะ
นายพิทักษ์ให้การบอกว่าพอทะเลาะกันแล้วเนี่ย

ก็เลยยิงลงพื้นไปนัดหนึ่งแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าไปอีกสองนัดค่ะ

บอกว่าที่ยิงไปเนี่ยเพราะว่าเห็นสามีกำลังถูกฝั่งอีกฝ่ายนึงเนี่ย

ปมเหตุมาจากเรื่องการแบ่งมรดก
เรื่องหนึ่งซึ่งมีปัญหาเรื้อรังกันอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็มามีปัญหาที่มีตลอดอีกเหมือนกัน

เพราะสองฝั่งเนี่ยฝั่งหนึ่งก็ร้านก๋วยเตี๋ยวฝั่งหนึ่งก็ร้านส้มตำ
ลูกค้ามาก็ที่จอดรถก็ทับกันไปทับกันมา

เช้าวันนี้ตำรวจสพนครชัยศรีค่ะ
ก็คุมตัวสองสามีภรรยาที่ก่อเหตุ
ในห้องควบคุมผู้ต้องขังยังไม่ได้มีการสอบปากคำเพิ่มนะคะ
ส่วนศพในอภิชาติกู้ภัยนำลงบรรจุศพขึ้นรถ
เคลื่อนไปส่งที่วัดหนองกะพีที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
เพื่อให้ญาติประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ